ก่อนจะอยู่เฉย แค่ถามว่าจะสั่งของแล้วนักหนา ไม่ไม่ไม่
ยึกนะอย่ายึกนะ ไม่ยึกค่ะไม่ยึกไม่
มีใครยืมมีพี่คนเดียวเลยค่ะ มี พี่คนเดียวเลยค่ะ เราแค่คุยกัน เฉยๆนะแล้วหาว่าผมหา
เรื่อง นะ หนูไม่ รู้จักร้านนี้ค่ะ หนูมากินอาหาร หนูไม่รู้จักร้าน นี้ ไม่ไม่ เราไม่ต้อง
เออ พี่หนูมากินอาหาร หนูมากินอาหาร อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆพี่จ้าว่าผม

นะ ฮะ แล้วไวๆผม แล้วเรื่องแค่ หนูโวยวายอะไรคะ พี่หนูโวยวายอะไรหนูบอกว่าพี่โทษนะ
ขอโทษลูกขอโทษไม่ ไม่เป็นไรหนูขอโทษไม่มีอะไรหรอก ฮะ ค่ะ ป้าหนูไม่มีอะไรหนูมาจากกรุงเทพหนูรู้จักร้านนี้หนูรู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัว

สองครั้ง ครั้งแรกเปลี่ยน ถ่าน ใช่ครั้ง เป็น ค่ะ แต่พี่เขาเพิ่งมาจากกรุงเทพ
ครั้งแรกเปลี่ยนถ่านป้าฟังนะครั้งแรกเปลี่ยนถ่านครั้งที่สอง

นี้น้องไปบอกว่าอะไรหนูไม่รู้

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาคุยเดี๋ยวเขามา ค่ะ อย่าท้านะ พี่มาชี้หน้าหนูทำไมอะ ไม่ต้องถึง ฮะ อย่าไม่

กายด้วยหนูต้อง save ตัวเองพี่หนูต้อง save ตัวเองค่ะ ทำตรงไหนครับถามหน่อยดิ

ก็คือ ไม่คือ หยุดลูกหยุดพอพอหยุด

ไม่เป็นไร เออเอา ไม่ต้องไม่ต้อง กลับ ไปเล่นเลย เฮ้ยทำไม ป้าทำไมเขาเป็นอย่างนี้